เรื่องของนายมนตรีใหญ่กระโทกหัวหน้ารอปภ.
ที่เข้าไปบุกข่มขืนลูกบ้านคอนโดถึงในห้องเนี่ยนะคะ
แล้วเมื่อวานเราก็นำเสนอข่าวนี้

หนีไปในพื้นที่สะแก้วแล้วก็ไปอยู่ในป่า
ทีนี้ค่ะท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่นะโอ้โหปิดล้อม
จนกดดันด้วยแล้วตัวเขาก็ยอมจำนวน
ทีนี้พอเอาตัวมาที่สพวังน้ำเย็น
แล้วก็จะนำตัวส่งต่อมาที่สนที่กรุงเทพสนเพชรเกษม
ไปดูจังหวะนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
อืมเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมกองทัพสื่อมารอดูสิ
ทำข่าวแล้วมันก็เป็นช่วงวินาทีของความชุนละมุน

ตำรวจภูทรวังน้ำเย็นจังหวัดสาแก้วเนี่ย
คุมตัวนายมนตรีก็ขึ้นรถมาดำเนินคดีที่
ในพื้นที่ที่เกิดเหตุก็คือที่สนเพชรเกษมที่กรุงเทพ
เหตุการณ์นี้หลายคนตามข่าวแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โห

เพราะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นรอยต่อคือวันที่สามวันที่สี่ที่นายมนตรีเนี่ยบุกเข้าไป
แล้วอันนี้ตอนแรกคือเหมือนจะไปช่วย
จะไปช่วยผู้เสียหายตามช่างกุญแจมา
แต่ท้ายที่สุดนายมนตรีเนี่ยก็เข้าไปในห้องผู้เสียหายแล้วก็ข่มขืนนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็หนีหนีมาที่บ้านเกิดที่สาแก้ว
แม่น่ะรู้นะแล้วพยายามจะเกลี้ยกล่อมให้ลูกชายมอบตัว
ปรากฏนายมนตรีเอามอเตอร์ไซค์แม่หนีขับเข้ามาในป่าค่ะ
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่รอบป่าเขาอ่างรืนัยแล้วรอยต่อห้าจังหวัด
เจ้าหน้าที่เนี่ยสองร้อยกว่านายเขาก็พยายามกดดันทั้งทางอากาศ
มีพารามอเตอร์สองตัวเนี่ยบินภาคพื้นก็มีเจ้าหน้าที่เดินเท้าค้นหารวมถึงมีสุนัขด้วย

ก็ปูพรมในการกดดันเลยนะฮะ
ใช่จนตอนประมาณสักบ่ายสามโมงห้าสิบท้ายที่สุดเนี่ยจับกลุ่มตัวนายมนตรีได้
แล้วเรื่องนี้เนี่ยนะรองผู้การจังหวัดเปิดเผย
เพราะว่าเราก็ถามไปเหมือนกันว่าเอ๊ะสรุปแล้วนายมนตรีเนี่ยเขามอบตัวหรือยังไง
เดี๋ยวฟังค่ะเพราะว่ารองผู้การจังหวัดบอกว่านี่ไม่ใช่การมอบตัวแต่เป็นการควบคุมตัวได้

คือถ้าใช้คำว่ามอบตัวมันจะมีผลต่อเรื่องของข้อกฎหมายด้วยใช่ไหม

ทีนี้ตำรวจบอกว่าไม่ได้มอบตัวเพราะพวกเราไปกดดันเขาซึ่งจริงเขาหลบหนีแล้วเขาพยายามต่อสู้ด้วยนะ

แต่กดดันจนยอมจำนวนแหละนะฮะ
ทีนี้พอนำตัวนายมนตรีมาถึงที่สนเพชรเกษมในท้องที่ที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะตอนกลางคืนแล้วแหละก็รีบพาขึ้นห้องประชุมชั้นสอง
มีการสอบสวนเพิ่มเติม แล้วผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยก็สอบปากคำนายมนตรีด้วยตัวเองนะคะ ทีนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็มาเปิดเผยว่าตัวนายมนตรีเนี่ยเขาสารภาพว่าเขาเนี่ยลงมือกระทำชำเราเหยื่อจริงๆ แล้วก็มีเหยื่อรายนี้คนเดียว จากการตรวจสอบเนี่ยปรากฏว่ามีการใช้สารเสพติด แต่เดี๋ยวต้องไปดูนะว่าสารเสพติดเนี้ยสรุปแล้วเป็นยาเสพติดชนิดไหนกันแน่นะคะ ทีนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ถามนายมนตรี
ผู้ต้องหาเหมือนกันว่า ทำไมต้องหลบหนีไปที่สระแก้วเขาก็บอกว่าที่เขาหนีไปเนี่ยเขาจะไปตั้งหลัก แล้วก็ยังไม่พบว่ามีคนช่วยให้การช่วยเหลือในการหลบหนีนะคะ ทีเนี้ยพอมีการเค้นสอบนายมนตรีเสร็จก็คุมตัวนายมนตรีออกมาสื่อน่ะล้อมอยู่เต็มไปหมดเลยคุณผู้ชม ใช่ครับ ไม่ได้สื่ออย่างเดียวด้วยนะมีประชาชนกลุ่มหนึ่งเนี่ยมาดักรอด้วย กะ จะมาประชาทัณฑ์แหละฮะ คือคับ แค้นไม่ พอใจนั่นแหละใช่แล้วเดี๋ยว
จังหวะนี้อยากให้ฟังค่ะเพราะว่าสื่อก็ยิงคำถามเยอะเหมือนกันอยากบอกอะไรกับ
ไหมวางแผนมาก่อนหรือเปล่าเมาหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวดูค่ะว่านายมนตรีจะตอบไหมจะตอบ
ค่ะ ขอโทษครับ ไม่ได้ฝากบอกขอโทษทางญาติเหยื่อครับ พี่วางแผนมาก่อนไหมคิดมาก่อนไหมก่อนทำอะ ยอมรับผิดนะครับยอมรับผิดแล้วก็จะไปชดใช้กรรมครับ ตอนนั้นที่ทำพี่คิดว่าอยู่หรือถึงถึงทำไปครับพี่ พี่วันนั้นวันนั้นที่ทำเขาอะเมาปะ ครับ นี่ค่ะคุณผู้ชม เขาก็ยอมรับกับตำรวจนะ
เพราะตำรวจสอบปากคำเข้มเลยนะฮะ

ผู้ต้องหาคนนี้อ้างว่าแอบชอบกับผู้เสียหายคนนั้น

ไม่ได้มีการวางแผนอะไรมาก่อน
แต่เป็นอารมณ์ชั่ววูบที่ลงมือก่อเหตุไปนะครับ

คุมตัวของนายมนตรีจากห้องประชุมชั้นสองของสนเพชรเกษม

อย่างที่บอกไปมีประชาชนกลุ่มหนึ่งที่รู้ข่าวทราบข่าวเนี่ย
ดักรอเพื่อประชาธรรมผู้ต้องหานะ
มีการต่อยไปที่หลังของนายมนตรีหนึ่งครั้ง

ตำรวจก็ต้องรีบเข้าห้ามปราม
แล้วก็นำตัวของนายมนตรีเข้าห้องขังทันทีนะฮะ
เออก็สรุปนะปมที่ก่อเหตุคือก็แอบชอบตัวผู้เสียหายมา
แล้วเอาจริงนะแม่ค้าที่เขาขายผลไม้แถวคอนโด
เขาก็ให้ข้อมูลว่าบางทีผู้เสียหายเขาเคยมาซื้อผลไม้

รอปภยังจะเดินมาหาแม่ค้าผลไม้เลย
แล้วก็มาถามว่าเขาซื้อให้ผมจริงหรือเปล่าเขาซื้อให้ผมใช่ไหมคือรอปภก็คิดว่าฝ่าย
ผู้เสียหายน่ะมีใจแม่ค้ายังบอกเลยคือเขาซื้อให้รปภทุกคน ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมความเคลื่อนไหววันนี้เนี่ยนะคะที่สนเพชรเกษม
ท้องที่ที่เกิดเหตุเนี่ยพนักงานสอบสวนก็นำตัวนายมนตรีเนี่ยมาพิมพ์ลายนิ้วมือเซ็นชื่อบันทึกคำรับสารภาพ

มาสอบสวนโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วย
แล้วก็จะฝากขังที่สารอาญาธนบุรี
ส่วนเรื่องทำแผนอันนี้หลายคนรอดูอยู่นะ

อันนี้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของผู้ต้องหานะคะครับ